สัยไหมว่าเวลาเราสั่งของออนไลน์มา ค่ะ

เคยแกะสินค้าออกมาดูบ้างไหม
ดูคลิปนี้ได้คำตอบเลยฮะ ใช่ผมติด
ว่าเราไปถ่าย ไม่มี
เอาไปทำอะไรอะ
ไม่เอาไปทำอะไรเนี่ย นี่มันถ่ายถ่ายอะไรไง ไม่ถ่าย ไม่แล้วมันคืออะไรอะ
สินค้าที่ลูกค้าคนนี้เขาสั่งมาเป็นกล้องมือสอง

คุณผู้ชมพูด ออกอากาศ ไม่ได้ครับ แต่ เชื่อว่า พนักงาน ที่เขาแอบแกะมาดูเนี่ยไม่เอาไปทำอะไรอะนี่ มาถ่ายถ่ายอะไรอะ
ก็เลยถ่ายเล่นกัน โอ้ใช่ฮะ โอ้โห แล้วก็คือลืมลบลืมอะไรด้วยล่ะ
แล้วเขาก็เลยเอามาลงในติ๊กต๊อกแบบนี้ครับคนที่ร้องเรียนเนี่ย
เขาบอกว่าเตือนภัยใกล้ตัวเรื่องมีอยู่ว่า
น้องใช้บริการขนส่งเอกชนสินค้าเป็นกล่องถ่ายกล้องถ่ายวิดีโอ แล้วพนักงานแกะกล่องเอากล้องไปถ่ายเล่นตามที่เห็นในคลิปเลยก่อนที่จะแพ็คกล่องแล้วส่งมาปลายทางตามปกติแต่บังเอิญว่ากล้องอืม
บันทึกมันแหมมันไม่ต้องมีเมม อ๋อบันทึกได้โดยไม่ต้องมีเมมด้วยเออ ใช่ไอเราก็ใจเย็นที่จะติดต่อทางบริษัทให้มาดำเนินการตามสภาพที่เกิดขึ้นแต่ก็ไม่มีการตอบกลับมา เอาไปทำอะไรอะ ไม่เอาไป ทำอะไรอะ นี่ อ๋อ คือความ จำลงตัว กล้องไง อืม เออ
ขอให้โลกออนไลน์ช่วยกันแชร์ไป

และมีติดโอ้ขอบคุณมากเลยครับคุณผู้ชมฮะ
เขาติดแฮชแท็กไทยรัฐทีวีสามสิบสองด้วยนะ นี่ไง

เรื่องนี้ก็ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยว่า
แม่พนักงานขนส่งนี่ทำไมไร้มารยาทแบบนี้
บริษัทขนส่งออกแถลงการแล้วครับพี่น้ำแข็งครับ
เขาขออภัยเป็นอย่างสูงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เบื้องต้นมีการเยียวยาผู้เสียหายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลังตรวจสอบเพราะว่าเป็นความผิดพลาดที่เกิดจากการขาดวิจารณญาณส่วนบุคคลของพนักงาน
ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบมาตรฐานของการให้บริการของบริษัทมีโทษทางวินัยด้วยนะ
ให้พ้นสภาพจากการเป็นพนักงานทันทีก็คือไล่ ออกครับอืม
ค่ะ นอกจากนี้กำลังพิจารณาดำเนินคดีทางกฎหมายด้วย
เพราะทำให้บริษัทเนี่ยเสียหายครับแต่
อย่างที่เราบอกคือทุกบริษัท
ทุกที่มีคนดีคนไม่ดี
แค่พนักงานคนเดียวไม่ได้บอกว่าองค์กรนั้นจะไม่ดีนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่ขนส่งหรือว่าพนักงานขนส่งที่เขาน่ารักก็มี
แล้วกรณีแบบนี้ทางร้านเขาจะบอกตลอดเลยนะ

แต่กรณีแบบนี้ไงมันถูกเปิดระหว่างทาง
คนเขาหางานทำกันงานหายากก็ตาย